หนึ่งพฤศจิกายนวันแห่งความหวังวันแห่งโชคลาภก็ต้องไปดูเรื่องของโชคลาภกันหน่อย
คึกคักมาเมื่อวานนี้คึกคักมากเลยเดี๋ยวพาไปดูที่สุโขทัยกันก่อน
คนที่เคยได้ก็ไปแก้บนคนที่ยังไม่ได้ก็ไปขอกัน
ทำให้บรรยากาศที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เมื่อวานนี้นะเขามีเจ้าภาพจ้างลิเกคณะกระต่ายขาวคณะชื่อดังของสุโขทัยนี่
แต่งหน้าแต่งตัวเครื่องแต่งกายเขาไปลำถวายแก้บนหลวงพ่อเนรมิต
นางนองนิดหุ่นสิงอายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าภาพบอกว่า
คือสามเดือนก่อนนะนะแวะมาขอขอให้ค้าขายได้ขอให้ขายที่กว่าสองไร่ได้สำเร็จ
ปรากฏว่ากลับไปเฮ้ยขายได้เลย โอ้โหมันต้องเป็นพรที่หลวงพ่อเนรมิตให้มาแน่ๆเลย โอ้
แล้วสุดท้ายเอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินได้ทั้งหมด
ก็เลยกลับมาจ้างลิเกแก้บนจุดประทัดสองหมื่นนัดแก้บน
แล้วก็เอาเลขปลายประทัดเอาล่ะเดี๋ยวนี่แหละวันนี้แหละนี่
โชว์ให้ดูแบบนี้น่าจะโชคดีหรือเปล่าไม่ทราบคุณผู้ชมก็ลองดูเอา
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อวานนะฮะ
ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยคึกคักเหมือนกัน
มีชาวบ้านไปร่วมพิธีเขาเรียกว่าบางสกุล
อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับ
มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ท่านเจ้าอาวาส

ปีนี้หลวงพ่อแป๊ะมีการสวดอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากเสร็จพิธีเผาโลงเปล่าคือเอาโควิดเผาไปด้วย
และให้คนที่ไปร่วมงานเนี่ยเขียนชื่อบรรพบุรุษญาติโยม
ใส่ไว้ในโรงให้ไหม้ไปพร้อมกับโควิดเลย
ที่สำคัญบรรดาคนที่นิยมตัวเลขแอบสังเกต

เดี๋ยวจะให้ดูเลขฝาโลงเอาไปเสี่ยงโชคกัน
ทุกครั้งที่มีการพูดนี่นี่โอ้ยชัดเจนขนาดนี้

ก็กลัวจะไม่เห็นนะฮะผู้เท่าผู้แก่ไป
ไม่ต้องเพ่งกันเขียนให้ชัดขนาดนี้แล้ว
คุณผู้ชมครับลองดูวันนี้บ่ายรู้กันนะฮะ

โควิดก็กลัวแต่ตัวเลขก็ต้องมี

งานทอดกระถิ่นธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ
มาร่วมงานทอดกระถิ่นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ
งานนี้อยู่ที่วัดเขาโป่งนกเป้า
ชื่อวัดเหรอวัดเขาโป่งนกเป้าเราสองคนก็มีแค่สองคนเท่านั้น
ที่ใส่ชุดแบบนี้นอกนั้นเขาใส่ชุดธรรมดาธรรมดา
เต้นเต็มที่ทำไมเต้นเต็มที่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครเว้ย
แล้วเต้นกันใหญ่เลยฮะเต้นกันคึกคักใหญ่เลย
สักพักเดียวมีคนเรียกเฮ้ยตะเปี๊ยกเปล่าอ้าวเฮ้ยรู้เหรอ
อย่าไปฟ้องเมียฉันล่ะ เต้นสนั่นกันขนาดนี้แล้ว
งานนี้จัดอยู่ที่ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ
กรองโควิดตั้งแต่ต้นงานแต่ก็จะมีสองรายนี้ที่หนักเลย
เล่นสุดจริงนะฮะโยนรองเท้าทิ้งดีดรองเท้าทิ้งและเต้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหลือหลายจริงๆ
ใส่ชุด พี พี อี สับขาและเต้นหลอกด้วยและที่สำคัญงานนี้งานอะไรนะ
ทอดกระถิ่นงานทอดกระถิ่นก็ต้องมีการนับจำนวนเงิน
อันนี้ตอนแรกเข้างาน เข้างานก็จะมีการตรวจวัด ครับ
ตรวจคัดกรองโควิดนะนับจำนวนเงิน นี่ภาพ นี่
นิ่งเหรอเขาฟรีสไว้ให้ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น
ว่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการทำบุญ

จนบุรี กาญจนบุรีแม่ค้ากาแฟสดอดใจไม่ไหวต้องทำอะไร
สักอย่างแล้วนี่ต้นอะไรเจ้าแม่ทองกวาวเคยดูไหมมนต์รักลูกทุ่ง ทองกวาวเคยค่ะ
คือเป็นต้นไม้ชื่อต้นไม้ ทนคองกวาวฮะคือแม่ค้าขายกาแฟสด

ดังนั้นแม่ค้าก็เลยเอาผ้าสามสีมาผูกไว้
แล้วหลังจากผูกผ้าสามสีจากนั้นมา

ขายดิบขายดีคนขับรถเลยถอยออกมา
ขอซื้อต่อเจ้าแม่ไม่ใช่เจ้าแม่

งานนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่นี่แหละที่ดลบัน ดาลให้มีโชคมีลาภ ค่ะ
มีการขอเลขเด็ดแถมท้ายไปด้วย ตามรายงานไม่ได้บอกเลขเด็ดอะไรมากมาย นี่ไง พี่ มุสานะคะไม่ได้บอกเลข
เขาไม่ได้บอกเองไงเขาจุดทูปปักปุ๊บ
แล้วก็เดินไปแล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกที
เลขคาตาเลย แล้วพี่เห็นเป็นเลขอะไรคะ คุณอย่าถาม

ใจคอไม่ดีเลยกลัวกลัวเลขเคลื่อนแล้ววันนี้วันตรงวันด้วย ใช่

เจ้าแม่ทองกวาวต้นนี้อายุร้อยปี
ค่ะ จากแม่ค้าท่านนี้ก็เลยมีการจุดธูปเสี่ยงทายเอาไว้
พอจุดเสร็จก็เดินจากไปได้ตัวเลขแล้วก็ยิ้มออกไปจากงานนี้นะฮะ
ค่ะแต่เลขไม่ค่อยชัดนะ

ตัวเลขเนี่ยเป็นของที่ต้องมีนะคะสำหรับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ
พาไปที่วัดหนองกระดี่เก่าที่ทัพทัน
ทัพทันอยู่ไหนคะอยู่ชัยนาธ
ไม่ใช่อยู่อุทัยธานีค่ะนี่

ชาวบ้าน เขายกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแก่กรังนะจ๊ะ

แล้วขอจากไหนด้วยตะเคียนทองเก่าแก่ความยาวสักประมาณห้าเมตร
นี่ถูกขุดพบมาจากคลองหลังวัดกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องของโชคลาภการงานนะคะ
ได้หมดครบจบในที่เดียว

เพราะว่าหลายคนก็จะเอาแป้งไปโรยทาถูทาถู
ถูไถเสร็จปุ๊บก็จะเห็นเป็นตัวเลขนะคะ

ชาวบ้านไปจุดทูปเสียงทายขอเลขด้วย
เพราะว่าบางคนไปถูเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วไม่ปรากฏเป็นเลข

ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเอาสลับได้นะคะ

สุพรรณบุรีบ้านเฮามั่งแน่สุพรรณบุรีนะคะวัดอุทุมพราราม
บรรยากาศก็คึกคักประมาณนี้เวลาไปที่นี่ก็ไปขอพรกันนี่

พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีใช่เลยนะคะ
คุณชำนาญคุณชำนาญวรรณพักษ์เนี่ยโอ้โหคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริง
ถูกมาทำสถิติเคยถูกติดต่อกันมาแล้วสิบแปดงวดจ้า
มาขอจากพ่อขุนช้างนี่แหละครั้งนี้ก็ต้องกลับมาแบบนี้ค่ะ
เอาน้ำแดงมายี่สิบสี่ขวดแก้บนสองโหลเลยนะคะ
หลังจากที่งวดที่แล้วถูกลอตเตอรี่ไปได้เงินไปสามหมื่นบาทนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคุณเทพคุณเทพใส่บัวแก้วเป็นนักเสี่ยงทายเหมือนกันนะคะ
เลขอะไรน่ะ สามเก้านะคะไม่พลาดอีกหนึ่งแนวทางคือส่องในอ่างน้ำมนต์ อะไรนะ
ไปส่องในอ่างน้ำมนต์คุณเทพส่องซิเลขอะไรอะ
ละลานตาไปหมดเลย เออพี่ตีออกไหม คุณอย่าหันมาทางผมสิ เนี่ย
ที่มันมีปัญหาเยอะเนี่ยก็เพราะคุณหันมาทางผมบ่อยเกินไป
ตีไม่ออกเหมือนกันนะฮะไม่มีบุญ